ต่อกันที่ว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงสองคู่รวดกันเลยดีกว่า
เริ่มกันที่คู่แรกค่ะพี่แดนวอร์กับน้องแพตตี้อัง
งานเนี่ยเราก็อยากรู้นะว่าเตรียมกันไปถึงไหนยังไงแล้ว
เพราะว่าเขาจะแต่งกันแล้วนะสองพฤศจิกายนนี้
เตรียมงานกันมือระวิงกันเลยค่ะ

แหวนแต่งงานสถานที่เขาแต่งกันที่วัดนะจ๊ะ
วัดที่ไปขอแต่งงานกันนั่นแหละ แล้วก็สถานีต่อไปชุดแต่งงานหลายคนลุ้นว่าน้องแพตตี้เนี่ยจะมาในชุดรูปแบบไหนนะคะ
ไทยซีวาลัยชุดไทยบรมพิมารชุดไทยจักรีมีแบบในวรรณคดีด้วยนะคะ
สวยหวานทุกชุดเลยนะส่วนพี่แดนก็ได้ลองทั้งชุดสูทนะชุดสูทผูกไทยรวมไปถึงชุดไทยประยุกต์นะคะ
ราคาชุดไม่เบานะจ๊ะดีเทลอุ้ยตาแตกอยู่เหมือนกันนะคะให้สมมง
บ่าวสาวคู่ที่หลายคนอยากรอคอยมากที่สุดนะคะ
เขาแซวกันเยอะมากคู่นี้นะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
จ้ะ แล้วปกติถ้าไม่ได้ใส่แบบ
ชุดที่แพทจะใส่ไปงานแต่งนะครับ หน้าตาจะออกมาสวยงามแค่ไหน ตื่นเต้นมากเลย

ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่เป็นทางการนะ
เพราะว่ายังไม่เสร็จ ยังเหลืออีกหลายอย่างอยู่เพราะ พี่แดนต้องไม่ใช่ สีนี้แต่ ทรงนี้ยังไม่เสร็จ ใช่ สีครับ เอาสีเป็นโทนเดียว

ใช่ แล้วหนูก็เหลือการตักต่างๆ แค่ลอง

เดี๋ยวถึงวันจริงคุณผู้ชมจะได้เตอร์ไพรส์ไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ไปต่อกันอีกคู่ค่ะนางเอกสาวแพทริเซียกูธกับโน้ตวิเศษ
ประกาศแต่งงานกันไปกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ได้เลิกดีแต่ง ยี่สิบสอง ธันวาคม
อันนี้ไม่ใช่งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะ
แต่คือจัดใหญ่มากจัดเต็มทีเดียวเชียวนะคะเป็นบรรยากาศแบบปาร์ตี้สละโสดไว้แกนะคะ
หลายคนแซวบอกว่าอุ๊ยพรีงานวิวาหรือเปล่า
แขกเยอะมากเพื่อนพ้องในวงการมาร่วมงานเพียบเลยค่ะนะคะ
คุณตู่ปิยวดีอย่างนี้ พี่ไก่วรายุทธคุณเมปฏิดา ชิปปี้ปันปัน แล้วก็คนสวยๆ คนหล่อๆในงานอีกเพียบค่ะ
งานนี้ว่าที่เจ้าสาวน้ำตาแตกมากกับบรรดาแบบสปีชของเพื่อนซีมาพูดความในใจ
แล้วก็ฟินไปสุดเวลาสละโสดปาร์ตี้จะต้องมีแบบผู้ชายหนุ่มหล่อมา entertain เรา
จะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจอยู่ในสายตาของคุณโน๊ตทุกอย่างนะคะ

ลุกเลยอะเมื่อกี้นะคะ ทำหน้าไม่ถูก